เป็นเด็กผู้หญิงนะย้ำว่าเป็นผู้หญิงนะคะ
อายุสิบสามขวบเป็นเด็กหญิงนะคะ
กระทืบชายเร่ร่อนคนหนึ่งจนเขาตาย
ค่ะแต่ว่ามีผู้ชายอีกคนมาช่วยเด็กผู้หญิงเร่ร่อนคนนี้
ใช่ค่ะแต่คือโอ้โหมันน่าตกใจ
ด้วยเด็กวัยสิบสามปีและเป็นผู้หญิงด้วย
โดยน้องเนี่ยยอมรับว่าเป็นคนทำร้ายผู้ชายคนนี้จริงนะคะ
แล้วก็บอกว่าที่ทำเนี่ยเพราะผู้ชายชายเร่ร่อนคนนี้
เขาบุกเข้าไปในห้องของน้อง

แต่คำถามคือต้องไปรุมทำร้ายเขาจนตายแบบนี้เลยหรือ
นั่นน่ะสิคะคือโอ้โหมันเรื่องใหญ่นะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้เองค่ะ
ตำรวจสนคันนายาวเนี่ยได้รับแจ้งเหตุมาว่า

ที่ถนนสุเหล่าคลองหนึ่งซอยห้าแขวงบางชันนะคะ

ผู้เสียชีวิตคือในจีดขุนสันเทียอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ

มีรอยฟกช้ำตามร่างกายนอนหงายเสียชีวิตอยู่
คนก่อเหตุเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสามขวบ

แล้วก็ผู้ชายที่ร่วมก่อเหตุอีกคนนึงเนี่ย
ชื่อว่านายสอนเป็นชาวลาวค่ะ
นายสอนศิรวรรดีอายุสามสิบแปดปี
ตอนแรกก็หนีแหละแต่ว่าพลเมืองดีเนี่ยตามจับตัวมาได้
นี่ค่ะสองคนนี้นะคะคือคนก่อเหตุ
น้องผู้หญิงวัยสิบสามขวบให้การแบบนี้ค่ะ
จีดผู้ตายเนี่ยแอบปีนเข้ามาในห้องพักของเธอ
รื้อข้าวของแล้วขโมยโทรศัพท์มือถือของเธอไป
เธอก็ออกตามหาหาอยู่อาทิตย์หนึ่ง
ถึงมาเจอตัวในจีดเธอบอกเธอโกรธมากก็เลยลงมือทำร้ายนะคะ
ทั้งกระทืบทั้งเตะจนนายจีดเนี่ยสลบไป
จากนั้นนายสอนค่ะเป็นคนลากในจีดมาแอบที่ด้านหน้าอาคารพาณิชย์
แล้วซ้อมซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะปล่อยทิ้งไว้แล้วก็เดินหนีออกไป

คำให้การนี้มันยังฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะคะ
ไปถามนายสุภกิจสายน้ำฝนคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
เขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยสี่ทุ่มใช่ไหม
เขาเลิกงานพอดีกำลังจะกลับเข้าที่พัก
เขาเห็นเหตุการณ์พอดีเลยก็คือในสอน

กำลังเอาเท้ากระทืบผู้ตายที่หน้าอก

ก็เนี่ยเขามาขโมยมือถือของหนูไป

วิวาดพิพาทกันระหว่างคนสองฝั่งนี้แล้วอะไร

กฏว่าในจีเนี่ยนอนหมดสติไปแล้ว ตอนประมาณสามทุ่มเกือบสี่ทุ่มนะคะเลิกงานมาแล้วหนูก็ลงรถโรงงานแล้วก็จะเดินไปเซเว่นหนูก็เห็นผู้ต้องหากำลังกระทืบคนร้ายอยู่อะค่ะกระทืบสองคนช่วงหน้าอกเขาอะค่ะกระทืบ

แล้วแล้วก็มีเด็กหญิงคนนี้ยืนอยู่ด้วย

แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเป็นคนทำร้ายจนนายจีดเสียชีวิต

ไปดูกล้องวงจรปิดโอ้โหเห็นจริงจริงค่ะ

ทำร้ายร่างกายในจีดด้วยการกระชากให้ในจีดเนี่ย
ล้มลงกับพื้นกระทืบซ้ำที่หน้าอก

ที่ขาแล้วก็ที่หลังหลายครั้ง

ค่อยมาลากร่างของนายจีดเข้าไปหน้าคลินิก
แล้วเด็กหญิงบีกระทืบซ้ำอีกนะคะ อันนี้ขออนุญาตเบลอภาพนะคุณผู้ชมคือมันมันเป็นภาพความรุนแรงจริง แต่ว่าคนที่กำลัง กระทืบอยู่อะคือเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบสามขวบ แล้วนาน นะคะคือเด็กผู้หญิงอายุ สิบสามแล้วคุณ
คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดระหว่างที่คุณรัชพรเล่าไปอะ

ผมก็เลยขี่ผมก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาดู

กู้ภัยมา แล้วจากนั้นมีผู้หญิงอยู่ด้วย ผู้หญิงที่กระทืบ กับผู้ชาย อยู่ตรงอยู่ประมาณยืน แต่ผู้ชายคนนั้นเดินหนีไป แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ผมล็อกตัวไว้ ก็อยู่ตรงนั้นเลย
ลักษณะเขาน่าจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ไหมมันมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้เหรอที่
น่าจะไม่ไม่ไม่น่าจะไม่ไปนั้นนะครับคือว่าเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ไปรักโทรศัพท์เขามาอืม
แต่ผมดูจากภาพวงจรนะครับคือน่าจะหัวฟาดแล้วเขาเมาด้วยผู้ชายคนนั้น
หัวฟาดปุ๊บแล้วก็มีการซ้ำ ซ้ำตรงหน้าอกแล้วก็เตะ แต่ดูจากเหตุการณ์ว่าผู้หญิงคนนั้นอะ
จะลงมือทำคนเดียว ดูจากภาพนะครับ ค่ะแต่เหตุการณ์หลังจากที่ลากเข้าไปข้างตึกแล้วอันนี้ไม่ทราบ ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยเราเคยเจอหรือเป็นคนแถวนี้ไหมคะ ไม่ทราบแล้ว คนแถวนี้ครับพเนจร ใช่ครับคนพเนจรอยู่แถวๆนี้ครับ ผู้เสียชีวิต พฤติกรรมรุนแรงไหมคะ ก็มีอยู่ครับ ก็อยู่เหมือนเป็นคนที่ขโมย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

ชาวลาวเนี่ยมีอาชีพรับจ้างรายวันนะคะแต่ว่าหลายคนให้ข้อมูลว่าในสอนกับเด็กหญิงบีเนี่ยมักจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ขณะเกิดเหตุเด็กหญิงบีอย่างที่บอกว่ายอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุเพราะว่าโมโห ที่ ในจีนเนี่ยค่ะ อยาก จะพูดอะไรสัก หน่อยอะ
ขโมยโทรศัพท์มือถือของเธอไป แต่ เธอก็ให้การกับตำรวจนะคะว่าแต่จริงๆแล้วที่กระทืบหรือทำร้ายร่างกายเนี่ยไม่ได้ทำด้วยเจตนาของตัวเองนะในสอนน่ะสั่งให้ทำเพราะเขาบอกว่าในสอนเนี่ย
เคยมีเรื่องกับนายจีดมาก่อนแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำถึงตาย
เสียใจเหมือนกันเพราะว่าก็นับถือในจีดเป็นลุงรู้จักกันมานานถึงสี่ปีแล้ว
อันนี้คือคำให้การของเด็กหญิงบีนะคะ
เรื่องต้นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาค่ะร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ที่ใช้ข้อหาชิงทรัพย์เพราะว่ากระเป๋าของนายจีดเนี่ยอยู่กับผู้ต้องหาทั้งสองคนด้วย
ส่วนในสอนเนี่ยถูกดำเนินคดีฐานลักลอบเข้าเมืองเพิ่มอีกหนึ่งข้อหานะคะ
บ่ายวันนี้เนี่ยตำรวจคุมตัวเด็กหญิงบีไปส่งสารเยาวชนและครอบครัวกลางแล้ว
ส่วนนายสอนถูกคุมตัวไปฝากขังที่ศาลมีนบุรีในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะ

ก็สำหรับสถานที่ที่เป็นสถานที่รกร้างเนี่ยค่ะก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดูหน่อย
ถ้าปล่อยให้มีคนเร่ร่อนไปรวมกลุ่มกันเนี่ยก็อาจจะเกิดเหตุร้ายคล้ายกับลักษณะเหตุการณ์นี้นะคะ
แล้วถ้าหากว่าเป็นเหมือนเด็กหญิงบีบอกจริงว่าผู้ชายคนนี้ขโมยมือถือไป

ถูกต้อง คุณจะไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิตแบบนี้ไม่ได้นะคะ ค่ะ